และแน่นอนอย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อวาน
เราตั้งโพสต์กันเอาไว้สำหรับใครที่อยากจะ
ดูดวง อยากจะ

อะไรดูดวง อยากจะตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่นะคะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมเข้าไปคอมเมนต์วันนี้เราคัดเลือกผู้โชคดีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
และได้เวลาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาทินี

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โอ้โห
หมอไก่มารวดเร็วทันใจอีกแล้ว

วันนี้หมอไก่ไม่ได้มามือเปล่าอีกเช่นเคยคุณผู้ชมค่ะ
ด้านหน้าที่เตรียมมานี่คืออะไรคะ
วัตถุมงคลที่จะแจกกันวันนี้นะคะก็คือพระกิ่งค่ะ

ศักดิ์สิทธิ์มากได้ไปปุ๊บต้องเขย่าเลย
จะมีเสียงกริ้ง ใช่ค่ะ

ใครจะได้ไปเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี
เหลือเวลาอีกแค่สองเดือนนะคะหมอไก่
หลาย คนก็อยากจะรู้ว่าราศีฉันเนี่ยดวงจะดีดวงจะเฮงดวงจะปังต้อนรับช่วงโค้งสุดท้ายของปลายปีแบบนี้หรือ เปล่า ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูสี่อันดับราศีที่ดวงดีรับปลายปีนี้กันค่ะ
อ่านะคะอันดับที่สี่ก่อนเลยนะคะอันดับที่สี่ก็คือชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะอ่าสำหรับชาวราศีพิจิกเรียกว่าดวงการงานนะโอ้โหดีมากปังมากนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีพิจิกโอ้โหทำงานไปปาดเหงื่อไป เพราะว่างานเยอะงานหนัก นะแต่ว่าตอนเนี้ยโค้งสุดท้ายปลายปีเนี่ยโอ้โหดีมากไม่โอ้ ค่ะ อ้าวอืม ครับ ค่ะ
เหนื่อยไม่ต้องลำบากเหมือนที่ผ่านมานะคะถ้างานไหนที่คุณทำอยู่ในขณะนี้มีความสงสัยเคลือบแคลงใจว่าอุ้ยมันจะสำเร็จไหม บอกได้เลยสำเร็จแน่นอนนะคะดีแน่นอนนะคะแต่ว่าต้องลงมือทำด้วยตัวเองจะไป ขอความช่วยเหลือไหว้วานคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มที่ นะคะส่วนในเรื่องของการเงินโอ้โหก็ถือว่าดีมากนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์มีรายไค่ะ ค่ะค่ะ ครับค่ะด้มากแ ต่แต่จะจ่ายมาก โอ้ โอ้ มีทั้งรายได้และรายจ่ายมาก ใช่ค่ะก็คือได้มากแต่จ่ายมากแต่

กาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะมีคนคอยช่วยเหลือ คอยอุปถัมภ์อ่าใช่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเป็นเจ้านาย โอ้ช่วยดีมาก ใช่ค่ะ อ๋อมีคน ครับ โอ้แล้ว เรื่องของการเงินโชคลาภของชาวเมถุนล่ะคะ ค่ะ โอ้ชาวราศีเมถุนนี่ไม่ต้องพูดเลย การเงินเนี่ยถือว่าดีมาก มาวินเลยดีสุดๆเลยนะคะ เฮ้ย

คุณเกิดราศีเมถุน เมถุน ผมเป็นคนราศีสถุนเอ้ย พูดผิดทุกทีเลยมันชอบติดอะไรเพิ่มเด่นเนี้ย ดิฉันก็เลยบอกว่า

แนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา

แบบว่าจ่ายค่าหน่วยกิจอะไรพวกนี้ใช่ไหม

พวกการบริจาคทุนการศึกษาก็ได้นะ
การบริจาคพวกชุดนักเรียนก็ได้นะคะ

ใช่ค่ะอันนี้ส่งเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะ
ให้การงานเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ครับ
ทางคุณชนะอย่างบอกไม่ถูก
ที่หมอไก่พูดมาเคยทำหมดแล้ว
ปังมากต้อนรับปลายปีอันดับที่สองได้แก่

ชาวราศีมังกรเรียกว่าเฮงหนักมากเลยนะ

ใช่ดีมากเลยไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยคือมันสำเร็จง่าย

อย่างมากก็อาจจะเจอเรื่องจุกจิกจิกนิดหน่อยนะ

ทำงานสิบอย่างเนี่ยอย่างน้อยแปดอย่างต้องสำเร็จแน่ๆ
โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจมีโอกาสที่จะได้กำลีกำไร

คนที่ทำงานประจำเนี่ยโอ้โหก็ดีมาก
มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
เช่นบางคนอยากจะย้ายงานออกงานมีโอกาสสมใจแน่
แต่ว่าบางคนที่อาจจะทำงานอยู่ที่เดิมเนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดด้านหนึ่งแน่นอน
ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยโอ้โหถือว่าดีมาก
เพราะว่ามีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาจากหลายช่องทาง

ส่วนบางคนที่แบบว่าอาจจะแบบช่วงนี้มีโชคลาภไหม
ถ้าในช่วงนี้เลยตอนนี้เลยอาจจะยังไม่มี
ต้องรอช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีจริง

งั้นต้องขอเคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ
แนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโรงศพ

ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้เนี่ยควรจะไปทำบุญในวันเสาร์ นะคะ
เพราะว่าวันเสาร์ในทางโหรศาสตร์มันจะหมายถึงเรื่องของอุปสรรคปัญหา
ก็คือการทำบุญในวันนี้ก็คือหมายความว่าให้อุปสรรคปัญหามันหายไป
การทำงานการดำเนินชีวิตมันลาบลื่นไปหมดไม่มีปัญหา
ก็น่าจะดีนะวัน เสาร์เป็นวันหยุดด้วย ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่มีโอกาสก็อย่าลืมแวะเวียนไปทำบุญกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ
และราศีที่ดวงดีเป็นอันดับหนึ่งได้แก่

ชาวราศีธนูเนี่ยช่วงที่ผ่านมาชีวิตเนี่ยคำนิยามก็คือชีช้ำกะหล่ำปีมาก
ก็คือแบบว่าโอ้โหงานเยอะปัญหาเยอะนะคะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเรียกว่าชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง
จากหน้ามือเป็นหลังมือคือดีขึ้นเยอะนะคะโดยเฉพาะชาวราศีธนูที่อาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขันเยอะ
การแข่งขันสูงมีคู่แข่งเยอะเนี่ยเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งทั้งปวง
ดีมากเลยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินถ้าใครที่ทำธุรกิจอยู่โอ้โหมีโอกาสแบบรับทรัพย์เยอะ
คือนี่นั่งนับเงินจนนิ้วหงิกเลยว่างั้นเถอะ อ่าใช่ค่ะ เงินสะพัดเลยนะ เอา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็ต้องตั้งใจทำงานที่ดีด้วยนะไม่ใช่ฟังแล้วว่าเงินจะมาเงินจะมาแล้วนอน อันนี้ก็ไม่มา นอนอยู่บ้าน
นอกจากทำมาหากินก็ต้องทำบุญเสริมเพิ่มด้วยมีเคล็ดลับยังไงคะ อ่า
คือชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะมีในเรื่องหนักใจบ้างเกี่ยวกับเรื่องของคน การทำงานร่วมกับคนหมู่ มากอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ ครับค่ะ
แนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็ได้ขึ้นอยู่กับใจของเรา โอ้
อาจจะเป็นการปล่อยปลาก็ได้นะคะหรือว่าการถ่ายชีวิตโคกระบือก็ได้เหมือนกัน
อันนี้ส่งจะช่วยให้เกิดอะไรบ้างคะ
อันนี้ส่งเนี่ยก็จะส่งผลทำให้อุปสรรคปัญหาในเรื่องของคนอะไร เงี้ยอ่าคลี่คลาย ไปในทางที่ดีขึ้นใช่ค่ะ คลี่คลายขึ้น
จริงแล้วนะคะในทุกราศีเราสามารถไปเสริมดวงด้วยการไปทำบุญแบบต่าง
ตามที่หมอไก่บอกอันนี้ส่งผลบุญก็จะช่วยในเรื่องต่างได้เหมือนกันถูกไหมคะ

ก็ไปทำบุญต้อนรับในช่วงปลายปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะได้เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตด้วยนะคะ
และได้เวลาตรวจสอบดวงชะตาผู้โชคดีสามท่านวันนี้แล้วนะคะ
ท่านแรกได้แก่ คุณขจรยศรุ่งอินนะคะ เกิดวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้า
ถามมาเรื่องของการงานการเงินและความรักค่ะ
ในเรื่องของการงานนะคะดวงเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะชัดเจนมากนะคะ
ถ้าสมมติว่าอยากจะย้ายงานออกงานมีโอกาสที่จะได้ย้ายสมใจมากนะคะ
หรือว่าถ้าทำงานอยู่ที่เดิมเนี่ยอาจจะต้องพบกับอุปสรรคนิดนึงคือตามดวงเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเสาโคจรเข้ามาในดวง
ดาวเสาเนี่ยมันหมายถึงอุปสรรคปัญหาก็คือหมายถึงว่าจะมีอุปสรรคปัญหาถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนิดนึง
เช่นสมมุติว่าทำงานอยู่ที่เดิมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่นั่งโต๊ะตำแหน่งการนั่งเนี่ยจะทำให้ดีขึ้น ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินโอ้โห มีเกณฑ์แบบว่าใช้เงินมาก นะคะเงินที่คาดว่าจะได้สมมติว่าลงทุนไปคิดว่าจะได้แน่ๆมันจะมีอุปสรรค อุปสรรคมาขัดขวางคืออาจจะแบบว่ายังไม่ได้ทันทีอาจจะช้ายืดยาดออกไปอะไรประมาณนั้นนะคะแนะนำว่าช่วงนี้ยังไม่ควรลงทุนหรือว่าเสี่ยงดวงหรือว่าให้คนอื่นยืมเงินมีเกณฑ์ค่ะ โอ้โอ้อืมครับ ค่ะค่ะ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
คุณรัชนูอ่ำอิ่มนะคะ เกิดวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถามมาเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพครอบครัว ห้าเรื่องค่ะ รวด ครบ เลย โอ้โห ครบเลยนะคะอ่า อ่า
เรื่องแรกเลยนะคะเรื่องของการงานการงานโดยโดยรวมนะคะ
ถือว่าประสบความสำเร็จดีนะเพราะว่ามีแบ็คดี
มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่ะ
ช่วงนี้คุณรัชนูแนะนำว่าควรจะเข้าหาผู้ใหญ่ให้มาก
ถึงจะประสบความสำเร็จได้นะคะส่วนในเรื่องของการเงิน
การเงินเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างที่จะคล่องตัวดีนะคะแต่ว่าจะมีบางช่วงที่ต้องใช้จ่ายหนักมาก
แต่โดยรวมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคือแม้ว่าจะใช้จ่ายมาก
แต่ว่าเงินมันเข้ามามากอะ ก็เลยไม่มีปัญหาอะไร ใช่ ค่ะ อา ชดเชยกัน ไป ใช่แล้ว ค่ะ ก็ยังพอผ่านไปได้
แล้วเรื่องของโชคลาภที่ตามมาล่ะคะ อ่านะคะโชคลาภเนี่ยบอกได้เลยมีนะ อ่า
มีนะแต่ว่าอย่าเยอะมากอย่าไปลงทุนเยอะมากนะเพราะว่าโชคลาภมีมานิดหน่อย
ปากหอมคอ เอาล่ะมาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพนะคะไม่มีปัญหาอะไร
คือค่อนข้างแข็งแรงดีไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องของสุขภาพ
อ่าใช่ ไม่มีช่วงนี้คือดวงดีนะ อุบัติเหตุอะไรก็ไม่มีอะไร ต้องกังวล นะคะดีจัง ไม่มีเลยใช่ไหมคะ ดวง ดีนะ
คุณรัชนูนะคะแล้วเรื่องของครอบครัวล่ะคะ ในเรื่องของครอบครัวเนี่ยเรียกว่าในตอนนี้ยังรักกันดี
แต่ว่าจะมีเหตุให้ห่างกันบ้างเพราะเรื่องของการงาน ก็เลยทำให้แบบไม่ค่อยได้เจอหน้ากันบ้างอะไรอย่างนี้ ค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติคุณรัชนูเนี่ยถ้าแต่งงานแล้วต้องระวังแบบใจเขว
ระวังจะมีคนเข้ามาทำให้จิตใจเนี่ยแบบว่าออกนอกลู่นอกทาง ค่ะ นะสิ่งแวดล้อมมันพาไป ใช่แล้ว
ต้องจิตใจเข้มแข็ง ถูกต้องนะคะเป็นกำลังใจให้นะสู้นะคะ
ท่านสุดท้ายได้แก่คุณศรีวันทองวิสัยนะคะเขาฝากดูดวงลูกชายมาอีกทีนึง
ลูกชายเนี่ยเกิดวันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะ
เกิดปีวอกทำงานราชการบอกมาแบบ นี้ อืม อ่านะคะ
ถือว่าทำงานราชการเนี่ยเขาเรียกว่าถูกฉลกอย่างยิ่ง กับดวงใช่ไหมคะ
แล้วดาวอาทิตย์ในดวงเนี่ยเรียกว่าดีมากเด่นมาก
และดาวอาทิตย์ของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าไปทับตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่เพศชาย
เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้ได้ผู้ใหญ่ได้เขาเรียกว่าเจ้านายเป็นผู้ใหญ่เพศ ชาย เพศ ชาย
คือจะดีมากส่งเสริมเขาดีสุดเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรต้องพยายามเข้าหาผู้ใหญ่เพศชาย
ถึงจะดีมากนะคะและในตอนนี้เขาอายุยี่สิบเจ็ดปีเต็มนะคะ
เรียกว่าในตอนนี้งานจะค่อนข้างเยอะ
เหนื่อยพอสมควรแต่ว่าก้าวหน้านะ
มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่เป็นไรยังเด็กอยู่เลย โอ้ยังเด็กอยู่เลย
แล้วก็ถือว่าดวงดีเกิดมาเพื่อเหมาะสมกับการทำงานในราชการพอดีเลย โอ้โหดีมาก
คุณแม่สบายใจได้เลย อย่าลืมไปเล่าให้ลูกชายฟังด้วยนะฮะ
สบายใจยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะและสามผู้โชคดีนะคะ
ที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ก็จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าค่ะ
นี่คือพระกริ่งใช่ไหมคะพุทธคุณของพระกริ่งเราต้องทำยังไงบ้าง
หรือว่าหลังจากที่ได้ไปแล้วต้องอารัธนายังไงบ้างคะหมอไก่
พระกิ่งนะคะพุทธคุณเนี่ยก็คือจะเสริมดวงในเรื่องของพวกการงาน
การค้าขาย โชคลาภที่เกิดจากการลงมือทำนะคะ
พอถ้าสมมติว่าคุณได้ไปปุ๊บเนี่ยแนะนำว่าให้อยู่ในห้องที่สงบก่อนนะคะ
แล้วก็จากนั้นเนี่ยทำการอารัธนานะคะท่องคาถาก่อน
เราจะมีคาถาไปให้ด้วยนะคะข้างหน้านะคะแล้วจากนั้นเนี่ยบอกชื่อวันเดือนปีเกิด
แล้วก็อธิษฐานเลยอธิษฐานกับหลวงพ่อเลยนะคะว่าเราอยากให้การงานเจริญก้าวหน้า
หรือว่าอยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเราก็บอกเลยแต่ว่าบอกแค่อย่างเดียวเท่านั้น อย่างเดียวนะ เน้นๆเลยเน้นๆเลย ขอแค่อย่างเดียวเท่านั้น ใช่แต่ว่าที่สำ
คัญนะคะอธิษฐานเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องต้องทำการเขย่า เขย่า ใช่ค่ะเขย่าให้เกิดเสียงกริ่ง อ่าจะคล้ายๆกับเวลาที่เราเนี่ยไปไหว้พระ เขย่า ดังกริ๊งกริ๊งใช่ไหมคะ อืมครับ

ทั้งหมดในวันนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะเป็นผู้โชคดีก็ติดตามใน เฟซบุ๊กแฟนเพจตลอดข่าวของเราไปนะ